นี้เนี่ยดิฉันจะชวนคุณผู้ชมไปซื้อต้นไม้
มันเกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวพาไปดูค่ะ
ที่ร้านขายต้นไม้ที่อุดรนะคะ
คือร้านนี้เขาก็ขายต้นไม้ดอกไม้อะไรหลายอย่างเลย
แต่ว่ามีต้นหมากเหลืองต้นหนึ่งมันแปลกมาก
จริงต้นหมากเหลืองที่ร้านเขาขาย๑๕๐
แต่ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้นหมากเหลืองต้นนี้
คนขายเขาจะอัพราคาพุ่งไปเท่าไหร่เพราะว่าเชื่อว่าคนอยากได้เยอะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะว่ามันคล้ายกับอะไร

คุณผู้ชมสังเกตดีนะที่โคนต้นหมากเหลืองเนี่ย
เขาบอกว่ามันแตกออกมาแตกหน่อออกมา
แล้วมีลักษณะคล้ายกับเสียนของพญานาคเนี่ยต้นนี้เลยค่ะ

นี่คือที่ร้านหลังตลาดรังสินา
ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ทั้งเจ้าของร้านทั้งชาวบ้านทั้งลูกค้าที่ไปซื้อ

ก็เลยกลาย อืมเลยกลายเป็นต้นที่พิเศษไปกว่าต้นอื่นๆ เพราะอะไรดูสิ
เขาเอาทูบมาไหว้แล้วก็ปักลงตรงโคนต้นแบบนี้ด้วยค่ะ
คือขอพรเลยขอให้ลูกช้างได้รับโชคในช่วงปีใหม่นี้ด้วยเถอะ
นี่คุณอรัชพรดูมุมนี้มันเหมือนเหมือนเหมือนพญานาคไหมล่ะ
อันนี้หลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าเอ้ย ตรงตรงโคนไง ตรง ตรงไหน
คนที่เขามองเห็นเขาบอกว่ามันเหมือน

ป้าแกก็บอกว่าเนี่ยเปิดร้านขายพันไม้
ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเปิดมาสามปีแล้ว
ต้นหมากเหลืองเนี่ยป้าปลูกเอาไว้ขายต้นหนึ่งก็ร้อยห้าสิบบาท
แต่ว่าเดือนที่แล้วมันมีหน่ออ่อนแตกออกมา
แล้วป้ามองแล้วเออมันก็คล้ายกับเสียญพญานาค

นักข่าวก็ถามคุณป้าคุณป้าแล้วต้นนี้ป้าจะขายไหมล่ะ
เออ เออเพราะว่าถ้าเกิดขายเนี่ย

คือป้าบอกว่าป้ามาตั้งไว้หน้าร้านอยากให้ลูกค้าได้ถ่ายรูป
แล้วป้าเคยเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่นะ

เป็นดิฉันดิฉันก็ไม่ขายดิฉันทำไงรู้ไหม เก็บค่าเข้าชมคนละสิบบาทพอ ทำไง อ๋อไม่งั้นดิฉันเก็บค่าถ่ายรูป ก็เก็บทั้งเข้าชมและถ่ายรูปคนละสิบบาท นี่เจ้าของเขาบอกอีกด้วยนะบอกว่าสองปีก่อนเนี่ยในร้านน่ะเคยมีต้นกล้วยกับต้น
พร้าวแล้วก็แตกหน่อออกมาคล้ายกับเสียญพญานาคแต่ตอนนั้นน่ะป้าไม่ได้บอกใคร
โชคลาภมันก็เกิดขึ้นกับครอบครัวหลายต่อหลายครั้ง
รอบนี้ป้าบอกนี่ดูสิเอาแป้งมาทา
ไปไหนแล้วล่ะต้นมะพร้าวที่ว่าไปไหนแล้วล่ะป้า
สองปีก่อนไม่รู้ว่าป่านนี้มันยังอยู่หรือเปล่า

คุณผู้ชมไปที่พระนครศรีอยุธยากันบ้างนะคะ
ชาวบ้านจากทั่วสารทิศจากทั่วสารทิศนับพันคน
เดินทางมาที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ริมถนนสายบางปะอินบางบัวทองที่ตำบลโพแตงที่อำเภอบางไทร
เขามากราบไหว้สักการะแล้วก็ขอพรจากปู่ฤษีพรหมเมธ
ความสูงที่สามสิบสี่เมตรค่ะ
ชาวบ้านส่วนใหญ่เข้ามาส่องในอ่างน้ำมนต์ด้วยนะ
เพื่อดูตัวเลขที่ลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
เพราะว่าอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ย
ทำพิธีจดตัวเลขตามพิธีกรรมโบราณ
หลายคนมาถึงก็ส่องด้วยตาบ้างล่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายบ้างล่ะ

หวังจะได้โชคลาภต้อนรับศักราชใหม่กันซะหน่อย
ค่ะและที่เห็นรำอยู่นี่เนี่ยนะคะ
ต้องบอกว่ามีชาวบ้านเขามาจาก
ทั้งปฐุมธานีสมุทรปราการชนบุรี
จ้างนางรำมามารำแก้บนกับกุมารเจ้าสัวเหง
แล้วก็เอาทั้งน้ำแดงปลาตะเพียนฟักทองประทัดมาแก้บน
คือชาวบ้านเขาเดินทางมา
เคยเดินทางมามาขอโชคขอลาบ

แต่ละคนแต่ละครอบครัวก็ถูกไม่ได้น้อยนะคุณอรัชพร
ถูกสองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้างสี่หมื่นบ้าง
พอสมดังปรารถนาเรียบร้อยก็เลยมาบนบานมาแก้บน
หลังจากนั้นพอแก้บนเสร็จแล้วมาแผงลอตเตอรี่เลยค่ะคุณผู้ชม
ซื้อต่ออีกเผื่อหลังจากนี้จะได้มาที่นี่บ่อย

เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะวันจันทร์ที่ สามสิบ นี้
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่สามของเดือนธันวาคมนะคะ ใช่ค่ะ